เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็อยากจะชวนคุย
ว่าการจะมีบัตรประจำตัวประชาชน
สำหรับคนที่มีเอกสารยืนยันตัวตน

เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสี่ครับคุณผู้ชมครับ
นั่งรถมาจากเชียงราย เออ

บุรีรำ โอ้โหพันโลได้ไหม ค่ะ
ด้วยนะเพราะว่าพ่อแม่หย่ากันตอนที่คลอดน้องเข้าใหม่
ไปถึงปั๊บเจอหน้าแม่ก็ยากแล้วเดินทางก็ยากแล้วไปถึง
อำเภอ เจ้าหน้าที่บอก ทำไม่ได้ หนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือ หนูกับ
แม่หน้าไม่เหมือนกัน
ให้ลูกข้าพเจ้าได้บัตรประชาชน
ส่งเอกสารอะไรหมดแล้วให้ได้บัตรประชาชน
ให้เร็วทีเถินสาธุ
ข้าราชการกรมการปกครองครับ
ถ้าท่านดูข่าวนี้อยู่แล้วท่านทำงานเกี่ยวกับทะเบียนราช
ได้บัตรประชาชน ท่านช่วยคอมเมนต์มาหน่อย

ว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือยังไง
ส่วนภาพที่เห็นนี้คือหมดทางครับ
คนเราชาวบ้านหมดทางพึ่งราชการไม่ได้

หน้าไม่เหมือนแม่เนี่ยนะ เอ้า
มาดูนางวิไลทองตันอายุสี่สิบชาวบุรีรำ
แล้วก็แม่ของเด็กหญิงเออายุ๑๔

ให้ลูกสาวได้บัตรประจำตัวประชาชนสักที

ที่ที่ว่าการอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
ท่านผู้ว่าบุรีรำฟังอยู่ไหมหน้าห้องฟังอยู่ไหม
นะครับยังไงนำเรียนท่านหน่อย
ลองลองให้ตรวจสอบอะถ้าถ้าไม่ถูกก็ว่าว่าไม่ถูก
คือโดนเจ้าหน้าที่ให้กลับผมไม่อยากใช้คำว่าไล่กลับนะ

บอกว่าที่นี่ทำให้ไม่ได้ต้องไปทำที่เชียงราย
โอ้โหเขามาจากเชียงรายมาบุรีรำ
ไปทำที่เชียงรายที่ลูกสาวอยู่นู่น
อีกอย่างหนึ่งคือหน้าไม่เหมือนแม่น่ะหนู
แม่วิไลเล่าบอกว่าเธอแต่งงานกับสามีชาวเชียงราย
แล้วก็แยกทางกัน ตั้งแต่ลูกสาวคลอดได้ไม่นาน
จากนั้นนะสามีไปทำงานที่ประเทศเกาหลี

ส่วนลูกสาวปู่กับย่าก็เลี้ยงอยู่เชียงรายนู่นไงนะ
ส่วนเธอกับลูกก็ขาดการติดต่อ

เธอเนี่ยมาได้สามีใหม่อยู่ที่บุรีรำครับ

ลูกสาวที่เรียนอยู่มสองที่จังหวัดเชียงราย
โอ้โหลูกเอ้ยลูกก็เก่งจริงเหมือนกัน
เอาชื่อแม่แล้วก็สูติบัติมีสุธิบัตินะมีสุธิบัตินะ

แอดไปแอดไปเป็นเพื่อน
คุยเล่าเรื่องราวให้แม่ฟังนะครับ
บอกแม่หนูยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนเลย

แม่วิไลก็เลยอะถ้าอย่างนั้นลูกมาแม่ไปหาไม่ได้
ลูกมาจากเชียงรายมาหาแม่ที่บุรีรำครับ
ระยะทางประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร โอ้โห

สูติบัติตัวจริง สำเนารับรองผลการเรียน ครับ
สำเนารับรองการเป็นนักเรียน
คุณผู้ชมครับผมว่าไอ้สุธิบัติสมัยไอ้น้องคนนี้เกิดเนี่ย
มันจะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคนเป็นพ่อของคนเป็นแม่

รุ่นผมยังใช้มือเขียนอยู่เลยสุติบัติ
หลังจากนั้นนะแม่พาลูกไปทำบัตรประจำตัวประชาชน

เหตุผลหลายอย่างไอ้หน้าไม่เหมือนนั่นคือเหตุผลหนึ่ง
มีเหตุผลอะไรบ้างระเบิร์ตเบิร์ตอ่านให้ฟัง
ต้องใช้เอกสารตัวจริงทั้งหมด

ทำให้ลูกสาวน้ำตาซึมงง

เออลูกสาวพูดว่าไงไหม

บัตรประชาชนเขาทำได้ทั่วประเทศไม่ใช่เหรอ
แล้วมันจะออนไลน์มันจะสมาร์ทการ์ดกันไป
ทำไมวะประเทศนี้ขอโทษนะขอโทษนี่
ระบบฐานข้อมูลไม่เชื่อมกันเหรอ ทำไมอะ

ไปวิ่งเต้นทำบัตรประชาชนให้ลูกมาสองสามรอบแล้ว

ย้ายมาก็ไม่มีสิทธิ์ทำได้เขาว่าแบบนี้
ดำเนินการได้ แต่ในเรื่องของการที่จะถ่ายบัตรให้นะคะ เราจะต้องพิสูจน์ให้แน่ชัดก่อนนะคะเพื่อเพื่อเพื่อคือตอนนี้มีคนอยากเป็นสัญชาติไทยค่อนข้างเยอะ หนูถามว่าหนูย้าย

ค่ะ ตอนนี้มีคนอยากได้สัญชาติเยอะ
ไอ้คนได้สัญชาติเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายอ่านข่าวไปเพียบเลย
เข้ามาบอกอายุห้าสิบแล้วบอกมาเรียนหนังสือ

แต่ไอ้กรณีแบบนี้ทำยากเหลือเกิน
น้องเอนะครับโทรไปหาคุณครูที่เชียงราย
ให้ไปส่งเอกสารตัวจริงมาด่วนที่สุดนะครับ
หากได้เอกสารมาแล้วต้องลุ้นอีกนะ
ว่าในอำเภอจะทำบัตรให้ลูกสาวหรือเปล่า
ตายแล้ววันนี้วันศุกร์ติดอีกสองวันลูกเอ้ย
ลาเรียนมาแล้วสี่วันแม่บอก
ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่วันกว่าเรื่องจะจบ
เอายังไงดีล่ะครับท่านในอำเภอ นะฮะ ท่านในอำเภอ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เอายังไงดีฮะ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอครับ ครับ ค่ะ

หรือว่าถ้าเอกสารประจำตัวไม่ตรงตามหลักเกณฑ์เนี่ย
ก็อย่างน้อยอาจจะต้องช่วยอำนวยความสะดวกให้กับน้องเขาหน่อย